ส่วนคู่ที่ไม่ต้องลุ้นเพราะว่าเขาคุกเข่าขอแต่งงานกันไปแล้ว

ก็โดนหวานใจไฮโซกรนรงเดชคุกเข่าขอแต่งงาน

เหมือนเทพนิยายเหมือนเราดูแบบว่าละครเวทีหรืออะไรอย่างนี้คุณ
ซึ่งแบบเนี่ยภาพเนี่ยที่เป็นภาพนิ่งที่เราเห็นกันมาหลายภาพเนี่ยนะ
ยังดูแบบส่วนคู่ที่ไม่ต้องลุ้นเพราะว่าเขาคุกเข่าขอแต่งงานกันไปแล้ว

เหมือนเราดูแบบว่าละครเวทีหรืออะไรอย่างนี้คุณ
ซึ่งแบบเนี่ยภาพเนี่ยที่เป็นภาพนิ่งที่เราเห็นกันมาหลายภาพเนี่ยนะ
ยังดูแบบอลังการขนาดนี้เลยนะคะ
แล้วถ้าเกิดว่าคุณได้เห็นภาพคลิปวิดีโอเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหมันหวานมันโรแมนติกยิ่งกว่านิยายรักเรื่องไหนๆอีกนะคะ

ว่าที่เจ้าสาวเพราะว่าซีริต้าเนี่ยเขามีคิวจะออกงานอีเวนต์วันพรุ่งนี้ตอนห้าโมงเย็นเดี๋ยวไปฟังกันว่าโมเมนต์นั้นเนี่ยเธอรู้สึกยังไงตื่นเต้นไหม
รู้ตัวหรือเปล่าว่าจะโดนขอแต่งงานอลังการขนาด นี้ นั่นน่ะ สิโอ้โหดิฉันเนรมิตแล้วว่าตอนนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าศรีริต้าแต่งงานเนี่ยจะต้องมีทุ่งลาเวนเดอร์อยู่ กลาง งานหรือเปล่า ค่ะ อืมสี ม่วง
นั่นน่ะสิอันนี้คิดกันไปก่อนแล้วกันนะคะ